ด้วยเรื่องของน้องปลายฝนก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
สาวรอปภที่ผูกคอตาย แต่ประเด็นที่มัน เริ่มต้นเรื่องขึ้นมาแล้วผู้คนก็
ค่อนข้างให้ความสนใจก็คือเธอได้วาดภาพนะฮะ
เป็นภาพที่เหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีค่ะอ่า
โพสต์ลงเฟซบุ๊กเอาไว้ยี่สิบสองเมษายนพร้อมกับ
พิมพ์ข้อความบรรยายต่างเอาไว้ที่เฟซบุ๊กด้วย
เกี่ยวกับความอัดอั้นด้านเศรษฐกิจอะไรต่างนานา
อันนี้ก็เป็นเนื้อเพลงเพลงหนึ่งที่เขียนเอาไว้ใต้ภาพ

หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันเธอผูกคอตายในห้องพักนะครับ
ที่เป็นหอพักที่กรุงเทพ

แต่เธอเนี่ยมีลูกคนหนึ่งอายุแปดเดือนชื่อน้องต้นกล้า

ตอนนี้นายวิชัยที่เป็นแฟนใหม่เนี่ยหายหน้าหายตาไปแล้ว

เพราะหลังจากที่มีการพูดคุยสอบถามเรื่องราวต่างกันหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
มันทำให้พบว่าไอ้เรื่องเศรษฐกิจความอัดอั้นตันใจต่างของน้องปลายฝนเนี่ย
มันคงไม่ใช่แล้วล่ะมันจะเป็นปัญหาอื่นที่มันซ้อนอยู่หรือเปล่า
เพราะที่นายวิชัยรอปภที่เป็นแฟนที่เธออยู่อาศัยกันด้วยในปัจจุบันก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าอ๋อปลายฝนเขาเครียด เงินเยียวยาห้าพันบาทก็ไม่ได้
ไม่มีเงินส่งไปซื้อนมให้ลูกลูกที่อยู่กับตากับยายที่ฉะเชิงเศร้า
นี่นายวิชัยนะฮะไปเคารพศพวันแรกที่ฉะเชิงเซาที่บางประกงนะฮะ
ไปมาสุดท้ายนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลเป็นหลักฐานชัดเจนว่า
ปลายฝนได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลเดือนละ ห้าพัน บาทเดือนแรกเนี่ยเข้ามาแล้วตั้งแต่ สิบหก เมษายน
ใช่คือขึ้นเลยว่าโอนเงินสำเร็จแล้วแปลว่าเงินเข้าบัญชีไปแล้ว
มีคำถามว่าเอาแล้วทำไมถึงได้นะฮะก็เพราะว่าปลายฝนเนี่ยเธอทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยก็จริง
แต่ว่ายังไม่ได้บรรจุ แล้วการส่งเงินเข้าประกันสังคมต่างเนี่ยมันยังไม่ครบกำหนดอะไรพวกนี้
มันก็เลยเหมือนกับว่าพอลงทะเบียนแล้วก็ได้เอาเป็นว่าเธอได้ก็แล้วกัน
แต่อ้าวแล้วถ้าได้แล้วเนี่ยเธอยังมีเงินเดือนนี่เป็นเงินเดือนของบริษัทที่ทำงานด้วยนะฮะ ค่ะ
บริษัทนี่ยังจ่ายเงินทุกวันที่ไปทำงานเป็นพนักงานที่ยังไม่ได้บรรจุเนี่ยจะได้เป็นรายวัน นะ อืม
ก็ส่งเงินเข้าตามที่เธอไปทำงานทุกเดือนไปทำงานได้ไม่สักเดือนสองเดือนเนี่ยฮะ
ทำงานไม่นานแต่ก็มีโรคประจำตัวบางวันไม่ได้ไปก็ไม่ได้
แต่ก็ได้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ดูแล้วมันพอ
คือได้จากงานงานเนี่ยประมาณสักห้าพันถ้าบวกกับเงินเยียวยาแล้วเนี่ยก็เป็นหมื่น
ใช่ นายวิชัยเนี่ย มายอมรับ วันหลัง
ก่อนจะหายหน้าไปจากงานศพของน้องปลายฝน
บอกว่าอ๋อสรุปแล้วเนี่ยปลายฝนได้ ได้เงินเยียวยาห้าพันบาท
แต่ผมเอามาสี่พันแต่ปลายฝนเขาให้เองนะ
อันนี้เป็นภาพวันที่คุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐเคยนั่งสัมภาษณ์นะฮะ
ที่วัดที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของน้องปลายฝนเขาอืม
ปลายฝนให้ผมมาสี่พันเอาไปเป็นค่าผ่อนค่างวดรถจักรยานยนต์

เพราะเนี่ยจักรยานยนต์คันที่จอดอยู่ตรงนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ

คันนี้นายวิชัยบอกว่าเนี่ยฮะปลายฝนเขาอยากได้จักรยานยนต์เป็นของตัวเองมาก
แต่เขายังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้บรรจุไม่สามารถเอาชื่อของตัวเองไป ผ่อน
ไปซื้อกับร้านรถจักรยานยนต์ได้

ก็เลยต้องให้นายวิชัยเนี่ยไปใช้ชื่อเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้

แล้วเนี่ยพอเงินออกมาห้าพันบาทเขาให้ผมมาสี่พันเอาไปผ่อน
เขาบอกว่าปลายฝนเป็นคนบังคับเลยบอกว่าเนี่ยเอาสี่พันเนี่ยไปผ่อนซะ

ระหว่างทางเนี้ยที่วิชัยบอกว่าอย่างเนี้ย
แต่ตากับยายที่ปลายฝนเรียกว่าพ่อกับแม่

เพราะว่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กเนี่ยอยู่ที่ฉะเชิงเศร้าแล้วก็เลี้ยงน้องต้นกล้า
ลูกชายของน้องปลายฝนอยู่วัยแปดเดือนเนี่ย
บอกว่าปลายฝนตั้งแต่มาทำงานเป็นรอปภที่กรุงเทพแล้วอยู่กับนายวิชัยเนี่ย

ก็ห่างกันสักประมาณเดือนหนึ่ง

แล้วก็บอกว่าหนูส่งให้ได้แค่นี้นะพ่อแล้วเรียกตาว่าพ่อ
เพราะว่าหนูนี่ก็เหลือติดตัวอยู่แค่พันเดียว

ก็จะพยายามอดเอาเดี๋ยวกินวันละมื้อ
คนก็เอ้า ถ้าอย่างนั้น ถ้าจะให้วิชัยไปผ่อนรถจักรยานยนต์จากห้าพันได้เงินเยียวยาแล้วให้ไปสี่พัน
แต่เงินของบริษัทที่บริษัทเขาก็เอาสลิปมาให้ดูนะฮะ

ต่อให้หักสมมุติว่าต่อให้หักส่งเงินกลับไปนะคะ
พัน มันก็ยังเหลืออีกประมาณ สามพัน นะ
ซึ่งเป็นวันชาปนกิจศพของน้องเนี่ย
ความจริงเปิดเผยอีกหนึ่งอย่าง
นายวิชัยเนี่ยแฟนคนปัจจุบันของปลายฝนที่หายหน้าไปแล้วเนี่ยค่ะ
ให้ปลายฝนไปกู้เงินสี่หมื่นบาทเพื่อมาซื้อรถจักรยานยนต์ในชื่อของตัวเอง
อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับปลายฝน ค่ะ
ตอนนี้น้องไม่สามารถมาบอกเล่าอะไรได้อยู่แล้วเพราะว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
จากการตัดสินใจผูกคอตาย นี่คือภาพบรรยากาศวันนี้ก่อนพิธีฌาปนกิจศพนะฮะ
ก็เหลือแต่นายวิชัย ค่ะ ซึ่งแต่ละครั้งไม่ว่าจะเจอนักข่าวเจอตำรวจ
ญาติของน้องปลายฝนให้ข้อมูลไม่เคยตรงกันเลย
หายไปแล้วฮะ เจ้าของหอพักบอกว่าห้องที่อยู่กับปลายฝนด้วยกันเนี่ย ติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้
พอเกิดเหตุวิชัยเนี่ยมาเก็บข้าวเก็บของไปสองรังใหญ่ ค่ะ
แล้วก็หายไปเลยอืมอ่าแต่ห้องเนี่ยเขาชื่อปลายฝนอยู่แล้ว
ปลายฝนเขาเป็นคนเปิดเป็นคนวางเงินมัดจงมัดจำอะไรไว้ที่กรุงเทพ
เดี๋ยวไล่ให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับดูบรรยากาศนี่ก่อนนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่วัดแสนภูดาตจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
ที่ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวปลายฝน วัยยี่สิบปี
นางสาวปลายฝนอ่ำสริการอปภสาวที่ตัดสินใจผูกคอตายนะฮะ
หลังจากมีการวาดรูปเหมือนนายรัฐมนตรีแล้วก็บ่นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจอะไรไว้หลายสิ่งหลายอย่าง
แต่ความจริงมันก็ปรากฏออกมาแล้ว วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับ
ก็มีญาติครอบครัว เพื่อนนะครับเดินทางมาร่วมไว้อะไรกัน
นางสาคอนอ่ำสริกายายของน้องปลายฝนนะครับซึ่งน้องเนี่ยจะเรียกยายว่าแม่
เรียกยายกับตาว่าพ่อกับแม่ก็มาเคารพศพหลานสาว
เป็นครั้งสุดท้ายก่อนชาปนกิจศพ ที่จะเห็นนั่นก็ตานะฮะ
ทั้งคู่ก็อายุเกือบเจ็ดสิบแล้วตานี่ก็ต้องอุ้มหลาน
อุ้มเหรนนะฮะ เหรนวัยแปดเดือนเนี่ยน้องต้นกล้าเนี่ยอุ้มอยู่ตลอด
ยายไม่ได้มาฟังสวดศพทุกวันนะครับเนื่องจากยายเองเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดี
เหินลำบากแต่วันนี้ต้องมาเพราะว่าพิธีชาวพนักกิจศพหลาน
ยายบอกว่ายังไงก็ต้องมา ปกติแล้วตาก็จะมาอยู่ที่วัด
ยายจะอยู่บ้านดูแลน้องต้นกล้าเหรนวัยแปดเดือน
ลูกชายของน้องปลายฝนกับอดีตสามี หลังจากไหว้ศพเสร็จ
คุณยายก็เดินมาที่หน้ารูปของหลานนะฮะเอามือลูบเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
แล้วบอกกับหลานทั้งน้ำตานะบอกว่าลูกเอ้ย
ไม่น่าเป็นแบบนี้เลยไม่น่าทิ้งแม่ไปเลย
เดี๋ยวต้นกล้าเนี่ย จะเลี้ยงให้อย่างดี ถึงแม่ไม่ไหวแม่จะเลี้ยงให้ถึงที่สุด
นี่นะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศของคุณยายอีกสักครั้งนะฮะ
ช่วงที่ไปบอกลาหลานเป็นครั้งสุดท้าย
ดูดิ อืมดูดิแม่ จับมาจับแม่ได้เองดูแม่ จับมา อืม อืม ดู ดู แม่สวยไหม แม่สวยไหมลูก
ไม่ต้องห่วงลูกเอ้ย พ่อเลี้ยงไว้ให้ดีแล้ว

เอาพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นมาถ่ายรูปมาถ่ายรูป ไปอยู่กับแม่นะลูกนะอยู่บ้านเรานะลูก
ไอ้นี่ให้นี่ให้ยาย

เอาเก้าอี้มาให้ตัวนึง

ทำไมมีเวรมีกรรมจริงเลยลูกต้องอดไม่อยาก

ไม่น่าจะเป็นแบบนี้เลยลูก

จะเลี้ยงต้นกล้าให้อย่างดีเลยนะแม่จะเลี้ยงให้อย่างดีเลยนะลูกนะ
แม่จะไม่ไหวแม่ก็ต้องอดทนลูกเพื่อลูกนะ

คุณตาคุณยายวัยเจ็ดสิบปีได้แล้วหกสิบเก้า เจ็ดสิบแล้ว
เลี้ยงปลายฝนมาตั้งแต่เด็ก
คุณแม่ของน้องปลายฝนก็ยังอยู่นะฮะ
เพราะว่าไปรับศพอยู่ในวันแรกนะครับ

แต่เอาเป็นว่าก็ยังมีคุณแม่แล้วก็มีตากับยายที่จะเลี้ยงดูต้นกล้า
ลูกชายวัยแปดเดือนของน้องปลายฝนกันต่อ

ตากับยายเนี่ยบอกว่าความจริงแล้วปลายฝนเนี่ยเป็นเด็กที่น่าจะมีอนาคตไกล
เพราะว่าตอนที่เรียนจบมสามแล้วส่งเรียนต่อชั้นปวชเนี่ย

คือเป็นคนที่มีฝีมือทางศิลปะการวาดรูปมาก ค่ะ
ในเฟซบุ๊คของน้องเขาก็พยายามที่จะโพสต์เกี่ยวกับการรับวาดรูปนะ
แต่ว่าบังเอิญคุณตาบอกว่า
ช่วงที่เรียนอยู่ปวชเนี่ยไปเจอแฟน
ซึ่งก็คือพ่อของน้องต้นกล้า

แล้วก็ไปทำงานก่อทรงก่อสร้างท้องน้องต้นกล้า
คลอดลูกมาแล้วก็ บังเอิญเลิกกันกับแฟนเก่าที่ชื่อบอลแล้วก็ไปเจอแฟนใหม่ที่ชื่อนายวิชัยนี่แหละ

ก็ไปทำงานเป็นรอปภอยู่ที่กรุงเทพ
นี่นะฮะ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ มีพิธีชาพนกิจศพ น้องปลายฝนนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ก็มีคนที่มาร่วมกันไว้อะไรวันนี้ก็มากันเยอะนะ
ดูแลสถานที่อย่างดี หลังจากที่วางดอกไม้
ฝนเดินไปเคาะลงศพพูดคุยกับหลานเป็นครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องเป็นห่วง แล้วอย่าลืมนะเรื่องลูกไม่ต้องห่วงเลย แล้วช่วยตามจิกหัว ไอ้ชัยไว้ก่อนด้วย เนี่ยฮะ
คุณตาก็บอกกับหลาน เรียกชื่อเล่นของหลานนะฮะชื่อเกดนะครับ
บอกว่าขอให้ไปสู่สุขติ เรื่องลูกไม่ต้องห่วงตาเลี้ยงเอง
แล้วตามชัยมาให้พ่อด้วยพ่ออยากเจอ กับเขาสักครั้งหนึ่ง
ตามล่ามาให้ได้ ชาติหน้ามีจริงมาเป็นลูกเป็นหลานตาอีกนะ
ชัยนี่อาจจะหมายถึงนายวิชัย แฟนคนปัจจุบันของน้องน้ำฝน
ของปลายฝนนะฮะเพราะว่าตาบอกว่า คืนวันสวดศพวันแรก
นายวิชัยเนี่ยเพิ่งมาบอกความจริงว่าตกลงแล้วปลายฝนเนี่ย
ได้เงินเยียวยาห้าพันบาท ตาก็รู้ข่าวจากสื่อนะ อ่า ค่ะ อืม
ตาเนี่ยเสร็จงานสวดศพอะไรวันแรกที่ตั้งบำเพ็ญกุศลเสร็จกลับไปบ้านเนี่ย
พอรู้ข่าวปุ๊บวิชัยเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาที่บ้าน
ตอนค่ำบอกตาว่าเดี๋ยวผมจะขอค้างคืนด้วยแล้วกันนะครับ
เพราะว่าตัวเองพูดอะไรไม่จริงสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ที่
ปลายฝนไปอยู่ด้วยอะ จนทำให้หลานสาวเขาสุดท้ายแล้วผูกคอตายเนี่ย ค่ะ อืม
ตาวันนั้นพอรู้ข่าวว่าเอ้าเงินห้าพันบาทได้ไปแล้วนี่อันนี้เป็นภาพเก่านะฮะ
ได้ไปแล้วแล้วไม่ยอมบอกมาบอกกับสื่อตอนหลังพอถูกเค้นไปเค้นมา
ตาไล่เลยนะคืนนั้นตาถามเลยว่าเนี่ย
จักรยานยนต์เนี่ยที่ขี่มาเนี่ย ตอนนั้นทุ่มหนึ่ง อยู่ที่บางประกงฉะเชิงเทรา
ถ้าขี่กลับกรุงเทพเนี่ยทันเคอร์ฟิลล์ไหม อืม วิชัยบอกอ๋อน่าจะทันครับ
ตาบอกงั้นขี่กลับไปเลย ไม่ต้องมานอนที่นี่ ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่
ต้องมาอยู่ที่นี่ขี่กลับไปเลยอืมแล้วตั้งแต่นั้นก็หายไปเลยฮะ
ไม่เจอเลย ค่ะติดต่ออะไรไม่ได้อีกเลยด้วย ก็ที่หอพักบอก
เห็นเข้ามาที่ห้องปลายฝนแล้วก็เก็บข้าวเก็บของไปแล้วก็หายเงียบไปเลย
อืมเนี่ยฮะตาก็เลยบอกว่าตามชัยมาให้พ่อด้วย
พ่ออยากเจอกับมันสักครั้งแต่ไม่รู้ว่าตาอยากเจอ
อาจจะมีคำถามอะไรหรือว่าจะยังไงนะค่ะพูดเรื่องนี้จบนะครับ
ตาพรเนี่ยยืนถอดแว่นร้องไห้อยู่ข้างโรงศพนะ
ก่อนที่ทางญาติญาติแล้วก็ทางกู้ภัยจะมาช่วยกันยกโรงศพ
ของน้องปลายฝนเข้าเตาเผาชาปนกิจนะฮะ
แล้วอย่าลืมนะเรื่องลูกไม่ต้องห่วงเลยแล้ว
ช่วยตามจิกหัว ไอ้ชัยมาให้พ่อด้วย นะ
พ่อจะต้องอยากเจอกับมันสักครั้งหนึ่ง
ถ้ามีโอกาสลูกทำได้ทำเลยลูก
นะอย่ายอมตายฟรีลูก อืม
ยังไงตามล่ามันมาให้ได้ นะ
เสร็จแล้ว
ลูกจะได้ขึ้นสวรรค์นะลูกนะ
ชาติหน้ามีจริงมาเกิดเป็นลูกเป็นหลานตาอีก
นะตายังรักคิดถึงเหลือเกิน
ขอให้โชคดีนะลูกนะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีไม่มี
ผมก็คอยอยู่ทุกวันแต่ไม่มาถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงก็
ขอให้มาเปิดเผยเออถ้าไม่งั้นสังคมก็
ตามล่ามึงอยู่อย่างนี้เนี่ยมึงก็อยู่ไม่เป็นสุขเหมือนกัน
คือก็ต้องบอกว่าตายายเองก็มีความแคลงใจในเรื่องของตัวนายวิชัย
ใช่นายวิชัยวัยสามสิบกว่าเนี่ย
แฟนคนปัจจุบันของนางสาวปลายฝนซึ่งวันนี้ไม่มานะฮะ
วันนี้วันเผาก็ไม่ได้มาแต่วันนี้คนที่มาคือในบอลสามีเก่า
ที่เป็นพ่อของน้องต้นกล้าครับเพราะว่าวันที่ทีมข่าว
ได้มีโอกาสไปคุยกับนายบอลนายบอลก็บอกว่าไม่กล้ามางานสวดศพเลย
เพราะว่ากลัวจะเจอนายวิชัยแฟนใหม่เพราะว่าเคยถูกทำร้ายแต่ก็ตั้งใจว่า
วันเผาเนี่ยจะมาก็เลยถามคุณตานะคะว่ามาหรือเปล่า
ตอนที่นักข่าวเราไปคุยกับนายบอลนะนะนี่คือวันที่เราเคยไปคุยที่บ้าน
ใช่ไหมภาพนั้นที่บ้านของนายบอล ใช่ค่ะนายบอลบอกว่าวันเผาเนี่ยยังไงก็อยากจะมา
อยากจะมาส่งเกรดแล้วปรากฏว่าเมื่อเช้านายบอลก็มาที่วัดจริงนะคะ
มาร่วมงานศพเดินมาจุดทูปกราบศพแล้วก็ร้องไห้
ใช้เวลาไม่กี่นาทีแล้วก็เดินออกไปค่ะตาพรก็บอกว่า ทางตากับยายแล้วก็ญาติญาติ
ก็ไม่มีใครว่าอะไรก็อยากให้อโหสิกรรมให้กัน
จะได้ไม่ต้องติดค้างอะไรกันต่อไปอีกครับตาพรใจดีนะเพราะว่าจากที่เราไปคุยกับนายบอล
กับแม่ในบอลเนี่ยก็เห็นว่าสภาพความเป็นอยู่ก็คือ
ก็ค่อนข้างยากจนอยู่เหมือนกันนะคะ
คุณตาพรก็ให้เงินไปสามร้อยบาทให้นายบอลเนี่ยใช้เดินทางกลับบ้านครับ
ส่วนยายสาคอนนะคะก็ได้พูดคุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์
หลังจากทำพิธีชาปนกิจของปลายฝนไปเรียบร้อยแล้ว
ขอให้ชาติหน้าเกิดมาเป็นหลานยายอีก
ส่วนใครที่ทำอะไรกับหลานยายไว้เนี่ยขอให้ได้รับผลกรรมนั้น
เพราะตอนนี้หนีหายไปเลยติดต่อไม่ได้
ก็คิดว่าคุณยายอาจจะพูดถึงนายวิชัยอะเนาะ
ทีนี้ยายแกบอกว่ามีเรื่องแปลกค่ะ

ไปเจอไม่เจอสิ่งลี้ลับ
หรือว่าสัมผัสถึงวิญญาณของหลานเลยคือยายสาคอนบอกว่ายายแกเคยมีลูกแล้วก็เสียลูกไป
ตอนนั้นรับรู้ได้ตลอดเลยว่าเออลูกมาหาแล้วก็คือสัมผัสได้ว่าเขามาหาที่บ้าน
แต่กรณีของปลายฝนเนี่ยตั้งแต่เสียชีวิตไปไม่เคยฝันถึงเลย
ญาติพี่น้องสักคนก็ไม่เคยมาเข้าฝันให้หรือว่าสัมผัสได้ว่าปลายฝนมาหาก็เลยแปลกใจว่าเป็นเพราะอะไร
หรือเพราะว่าญาติญาติยังไม่ได้มีการไปเชิญดวงวิญญาณที่ห้องพักกลับบ้านหรือเปล่า
หลานก็เลยไม่ได้กลับมาที่บ้านด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนในความเชื่อของคุณยายนะคะ
ส่วนกรณีของน้องต้นกล้ายายบอกว่านี่ก็แปลกเหมือนกันนะสองสามคืนมานี้ต้นกล้าไม่ร้องกลางดึกแล้วก็ไม่สนเลย
เหมือนจะรู้ว่าทุกคนเนี่ยยุ่งอยู่กับการจัดการงานศพค่ะ
ไม่เข้าฝันแล้วหมาก็ไม่หอน

ตั้งแต่คือจนตีสามตีสี่จนเพลียหลับอะ
ไม่มีมาไม่มีวี่แววเลย
ยายบอกว่าให้มาหายายเถอะมาหาแม่เถอะแบบแม่จะรอหนู
จนตีสามม้าก็ไม่เห่าไม่หอนแล้วไม่มีอะไรวิแววเลย
มันเป็นเพราะเหตุอะไรเนี่ยลูกสาวคนโตแค่สามคืนมันก็มาแล้วนะคนที่ตายอะ
นี่ไม่มาเลยอะทำไมเงียบติดตรงนี้
เหมือนอย่างกับคนทำอะไรไว้ไงเนี่ย

ไม่มีก๊อกแก๊กอะไรให้รู้เรื่องรู้เลย
เนี่ยถึงได้บอกว่าทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง
และปกติหมาจะหอนกลางคืน

คงจะโดนใครทำไมหรือเปล่าอะ
ก็เนี่ยยังสงสัยอยู่จะบอกให้มันมาอยู่บ้านอยู่กับยะแม่
เขาเรียกแม่มาอยู่กับแม่
ไม่อยากให้ไปไหนให้อยู่กับแม่แล้วไม่ให้ใครเห็น

ส่วนทางด้านของนายนัทพลกรัฐประพันธ์น้าชายของปลายฝนนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวว่าตอนนี้สบายใจขึ้นแล้ว
เพราะว่าหลายเรื่องมันกระจ่างขึ้นว่าสาเหตุที่จากไปจริงแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องเงินแหละ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเยียวยาเรื่องของรัฐบาลอะไรก็ไม่อยากให้คนไปโยงเรื่องการเมืองนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชัดเจนแล้วว่ามันอาจจะเป็นปัญหาภายในครอบครัว
แล้วก็อยากฝากไปถึงวิชัยแฟนใหม่ของปลายฝนด้วยว่าออกมาพูดความจริงเถอะอย่าหนีความจริงเลย
หนีไปก็ไม่มีความสุขสิ่งที่ทำให้เสียใจมากก็เป็นเพราะว่าวิชัยเนี่ยไม่พูดความจริง
แล้วก็เพิ่งจะมารู้ด้วยว่าวิชัยเนี่ยให้หลานไปกู้เงินสี่หมื่นบาทเพื่อซื้อรถจักรยานยนต์
แต่ถามว่าจะเอาเรื่องเอาอะไรไหมน้าชายก็บอกว่าคงไม่เอาเรื่องก็ขอให้เป็นเวรกรรมเล่นงานเอาเองดีกว่า
ผมว่าหลานผม น่าสงสารมากครับเป็นคนที่แบบน่าสงสารแล้วก็แบบว่า เหมือนกับแบบเกิดอุบัติเหตุทางชีวิตอย่างเงี้ยครับ
เจอเรื่องราวที่ เลวร้ายกับตัวเองซับซ้ำซ้อนๆอย่างเงี้ยครับก็ไปก็คงให้หลานไปสบายครับผมว่าเขาคงอยู่ไม่มีความสุขอะครับ สังคมก็ได้ตัดสินเขาแล้วแหละเพราะว่าเขาคงอยู่ไม่เป็นความสุขหรอก
อย่างที่น้าของ น้องปลายฝนบอกนะฮะว่า ถ้าจะถือว่าชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุยี่สิบปีแล้วก็ตัดสินใจ ที่จะต้องจากโลกนี้ไปแล้วด้วยตัวเธอเองด้วยการผูกคอตายอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ตอนเรียนใช่ไหมฮะอดีตสามีนะตามที่เขาให้ข้อมูลกัน
บอกว่าเธอก็ถูกทำนงทำร้ายอยู่ด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วมาได้แฟนใหม่ แฟนใหม่ก็อย่างนี้แหละฮะ
ท่านผู้ชมครับตามข้อมูลที่ได้รับทราบกันในขณะนี้ก็คือ
เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องหนี้เรื่องสินต่างนานามันดูแล้วมัน
มีอะไรที่มันซ่อนปมอยู่เยอะแยะไปหมดค่ะแต่ตัวนายวิชัยเนี่ยหนีหายไปแล้ว
คือเรื่องเงินสี่หมื่นบาทที่นายวิชัยให้ปลายฝนไปกู้เงินมา
เพื่อซื้อรถจักรยานยนต์แล้วจักรยานยนต์เป็นชื่อนายวิชัยณขณะนี้นะ
ค่ะนะฮะตรงเนี้ยผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อาจจะต้องเตรียมตัวในการที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของน้องปลายฝน
โดยเฉพาะคุณตาคุณยายหรือว่าคุณแม่ด้วย หรือถ้าเกิดมันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงเนี่ย
ทางครอบครัวต้องไปขอความช่วยเหลือคำแนะนำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้เงินสี่หมื่นบาทเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย
ปลายฝนไปกู้จากใครที่ไหนอะไรยังไง ค่ะ
ถ้าเป็นตามหลักกฎหมายโดยทั่วไปนะ ถ้าคุณเสียชีวิตไปแล้ว อืม
แต่หนี้มันยังคงอยู่เนี่ยเขาก็จะไปตามหนี้จากทายาท ใช่ค่ะ
จากบุคคลที่อยู่ในครอบครัวบุคคลใกล้ชิดกันต่อไป อืม
ตรงนี้เราไม่รู้ไงใช่ไหม อ่า ค่ะ
ถ้าเกิดมันมีจริงตรงเนี้ยเงินก้อนสี่หมื่นบาทที่ปลายฝนไปกู้มาเพื่อให้นายวิชัยเนี่ย
จะไปดาวน์หรือจะไปซื้อจักรยานยนต์คันนี้ตอนนี้ถ้านายวิชัยยังอยู่เนี่ย
วิชัยต้องออกมาต้องออกมาบอกเขานะว่าตกลงได้ยังไงใช่
เพราะตอนนี้จักรยานยนต์เป็นชื่อคุณอ่า
คุณก็แค่ผ่อนต่อเดือนละแปดพัน อ่า แต่ชื่อคนกู้เนี่ยใคร
สี่หมื่นบาทตรงนี้มันมันตกลงมันดาวเท่าไหร่
ซื้อมาเท่าไหร่ตอนนี้ที่ผ่านมาคุณเอาเงินใครไปผ่อนบ้าง ค่ะ
จักรยานยนต์คันนี้มันควรจะเป็นของใครกันแน่อืม
ไหมฮะแต่ว่าเป็นชื่อคุณนั่นแหละตอนนี้
คุณผ่อนต่อคุณผ่อนหมดคุณก็ได้รถเป็นเจ้าของแล้ว
มันก็ไม่มีปัญหาหรอกตรงนั้นแต่คุณจะขี่มันด้วยความสบายใจหรือ
ใช่ไหมแล้วเงินสี่หมื่นบาทตรงนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย
อย่างที่น้าเขาให้ข้อมูลมาเนี่ย ถ้าวันหนึ่งมีเจ้าหนี้เขามาบอกตากับยายว่า
อ่าต้องใช้หนี้สี่หมื่นบาทให้ผมนะฮะเพราะว่าปลายฝนมากู้ไป อืม
ตรงนี้ตากับยายทำยังไง ใช่ไหม อ่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครปรากฏเป็นเจ้าหนี้กับ
ก็ไม่เป็นไรแต่วันนั้นเกิดวันหลังมันมีมันมีเรื่องของเจ้าหนี้ขึ้นมาทำยังไง
ใช่คือนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมวิชัยต้องออกมา ค่ะ สี่หมื่นบาทไม่ใช่น้อยนะ นะ
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องปลายฝนนะครับตั้งแต่เรียนปวชด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มาส่งศพเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายบอกว่าเสียใจมากที่เพื่อนตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้
ปกติแล้วปลายฝนเป็นคนน่ารักเฮฮาแม้ว่าลึกแล้วจะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อย
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะตัดสินใจแบบนี้ เมื่อสองสามเดือนก่อนเนี่ย
เพื่อนที่เราคุยด้วยบอกว่าปลายฝนเคยทักแชททางข้อความมาหานะฮะ เพื่อขอยืมเงิน
นะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ให้ไปเพราะว่าตัวเพื่อนเองเขาบอกว่าเขาก็ขัดสนเหมือนกัน
หลังจากนั้น ทางปลายฝนเองก็ทักมาบ่นต่อว่าเงินไม่พอใช้นะฮะ
ซึ่งตรงนี้จะทักอยู่มาเป็นประจำ
ความล่าสุดเรื่องปัญหาเรื่องเงินนี่แหละ อ่า จ้ะ ใช่ มาคุยกับเราด้วย
เขาบอกว่าไงเขาบอกเขาบอกแค่ว่าเออมีแบบว่ามีมีบ้างไหม
ขอยืมก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตอนนั้นหนูก็ไม่มีเหมือนกัน
สะเทือนใจมากเลย คือหนูคือมันไม่มีสัญญาณบอกเลยว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนเก็บกฎนี่แหละ
เป็นคนแบบคิดเล็กคิดน้อย เก็บเก็บทุกอย่างมาคิดอะ
หนูก็เคยบอกเขาแล้วเอออย่าไปคิดมากอะไรอย่างนี้
ก็เคยบอกเขาอยู่อะไรพอมาเจอพอมารู้เรื่องแบบนี้ก็
แย่แย่เลยอะ ทำใจไม่ได้ รู้สึกช็อกเหมือนกันครับ
ก็ไม่คิดว่าเพื่อนเราก็เขาจะทำอย่างนี้ครับ อ่าทีนี้ วันนี้ฮะ
ก็คือต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าตอนแรกมันก็มีประเด็นเกี่ยวกับการเมืองเข้ามาแฝงอยู่
นะฮะก็เลยทำให้มีบรรดานักการเมืองจากหลายพักนะครับ
ที่มาร่วมงานตั้งแต่งานสวดศพของนางสาวปลายฝนแล้ว
วันนี้พิธีชาปนกิจศพเนี่ยมีอดีตสสจังหวัดแพร่นะครับของพรรค เพื่อไทยนะฮะ
นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะฮะคุณหมอทศพรเนี่ย
ซึ่งก็มีฝีมือทางด้านวาดภาพอยู่ด้วยนะครับได้มาร่วมพิธีชาปนกิจศพ
แล้วก็ได้นำรูปนะเป็นรูปภาพจากฝีมือการวาดของคุณหมอทศพรเอง
เป็นภาพน้องปลายฝนเอามาให้คุณตานะครับบอกว่าจะเอารูปนี้ไปประมูล
เงินรายได้ทั้งหมด จะนำมาทำบุญมาให้ครอบครัวของน้องปลายฝนต่อไปนี่นะฮะ
ตั้งใจวาดรูปนี้เนี่ยมาให้คุณตาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงน้อง
แล้วก็ รูปนี้เนี่ยก็ขออนุญาตคุณตาแล้ว ก็จะเอาไปประมูล นะ
ก็คงประมูลออนไลน์แล้วก็ เมื่อประมูลได้เงินเข้ามาเนี่ย
ก็จะมามอบให้คุณตาเพื่อเป็นค่านมให้หลานเสียดายนิดนึง
รูปน้องมีสวยอีกเยอะมากเลยในเฟซบุ๊คของน้องปรากฏว่า สองวันที่ผ่านมา
ผมเข้าไปในเฟซบุ๊กถูกลบหมดเลย ไม่ทราบมือดีที่ไหนเข้าไปจัดการ
แต่คุณหมอทศพรยืนยันว่าเข้ามาด้วยเรื่องของ
การอยากจะมาแสดงการเคารพศพนะฮะโดยในนามส่วนตัวอะไรแบบนี้

แต่ว่าเฟซบุ๊คของนางสาวปลายฝนตอนนี้ก็จะเหลือรูปโปรไฟล์
กับภาพหน้าปกนะ ก็เคยเคยลงรูปอะไรไว้เยอะ ค่ะ
หลังเราเสียชีวิตได้ก็ต้องไปดูว่ามีการใส่ชื่อใคร
ในการจัดการหรือเปล่าเพราะว่าจะมีอำนาจในการล็อกอินเข้ามา
อะทีนี้อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะว่าในบอลเนี่ย
มาร่วมพิธีชาปนกิจด้วยใช่ไหมคะตาพรบอกว่าเออมาตอนเช้า
สื่อข่าวเราก็เลยกะว่าเออจะไปคุยกับนายบอลซะหน่อย
เพราะว่าก็เพิ่งได้คุยไปครั้งเดียวแล้วก็เห็นว่าวันนี้มา
ไปที่บ้านหลังเดิมนี่แหละเจอแม่นายบอลนะคะครับ

ถามแม่ว่าเอาแม่แล้วบอลไปไหนล่ะ
แม่บอกว่าอ๋อบอลมันไม่กลับบ้านไปนอนบ้านเพื่อน

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐก็ไปเจอกับแม่ของนายบอล
ก็ถามว่าเออแม่รู้ไหมว่าเมื่อเช้าเนี่ยบอลไปงานชาปนกิจของปลายฝนนะ
แม่บอกแม่ก็รู้ตัวแม่เองก็อยากไปร่วมพิธีเผาศพอดีตลูกสะพ้ายนะ
อยากเจอหลานอยากเจอต้นกล้าด้วยแต่แม่ไม่ค่อยสบาย
กลัวว่าถ้าไปในที่ที่มีคนเยอะเดี๋ยวคนอื่นจะป่วยตามแม่
กลัวจะเอาไปติดคนอื่นด้วยแม่ก็อยากจะให้ลูกสะพ้ายเนี่ย
สู่พบภูมิที่ดีก็เห็นว่าลำบากมาเยอะแล้ว
แล้วก็ฝากไปขอโทษตาอ่ำกับยายสาคอนตายายของน้องปลายฝนด้วย
ที่แม่ไม่ได้ไปร่วมส่งน้องเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ขอให้เออไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเออลูกเออก็ลำบากลำบลมาเยอะแล้ว
ตาเขาก็บอกว่าไปได้ไม่เป็นไรก็คือหลาน
อันก็คือหลานเหมือนกัน ใช่ก็คือหลานเหมือนกัน
อยากฝากอะไรถึงหลานบ้างไหม ค่ะ ต้นกล้า ค่ะ เออ
ขอให้อายุมั่นฝันยืนคิดถึงมาก
แต่เราก็ไม่สบายก็ไปคือไปไม่ได้ถ้าไปปุ๊บ
เราก็อยู่ในห้องอีกสิบสี่วันให้เขาเสร็จสิ้นอะไรแล้วอย่างนี้
เราถึงจะไปจะเป็นไปก็ไปวันอาทิตย์เป็นวันหยุด
แล้วเราเจอลูกยังตอนนี้ ยังเขาบอกเขาบอกเขายังอยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อน ที่ไหนอะ ไม่มา ใช่ ซื้อไว้ให้ลูก
เขาก็ไม่มาแล้วเมื่อวานเขาก็ไม่มาก็ซื้อไว้ให้เขาเราก็กินแต่น้ำมัน
คือตอนแรกที่ทีมข่าวเราไปเจอในบอลกับแม่ตอนนั้นคือตามหาในบอลอยู่
แล้วในบอลเพิ่งจะกลับมาบ้านไม่มีข้าวกินแม่บอกมีเงินติดตัวอยู่
กี่บาทเท่านั้นเองทีมข่าวเราก็ไปซื้อข้าวมาให้แม่ลูกคู่นี้กิน
แล้วก็ได้พูดคุยกันนะคะหลายคนก็เลยได้เห็นว่าเออสภาพความเป็นอยู่ของนายบอลกับแม่เนี่ยลำบากมาก
เนี่ยค่ะภาพเมื่อวานที่ทีมข่าวเราไปเจอแล้วก็ได้ไปพูดคุยกันนะคะ
นี่ข้าวที่เห็นนี่คือทีมข่าวเราซื้อเข้าไปให้นะ เพราะว่าเขาก็อยู่กันแบบขัดสน
ใช่เขาไม่มีเงินแม่บอกหิวข้าวใช่ไหมเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แม่ไปทำงานก่อนได้ไหม
ถึงจะมีเงินซื้อข้าวให้กิน เพราะว่าลูกชายเองก็ไม่ได้ทำงานอะไรแม่บอกใช่ไหม
แล้วก็ ติดยาเสพติด ติดยาด้วย เออหลายคนก็เลยเอ่อ เห็นใจนะคะ
แล้วก็อยากจะแสดงความช่วยเหลือก็มีคนเอาสิ่งของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งมาช่วยเหลือครอบครัวนี้
นางบุญกว้างเองก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือด้วย
หลายคนก็ยังถามถึงลูกอะแล้วอย่างนี้แล้วลูกช่วยอะไรแม่บ้างไหมอะเลิกยาหรือยังทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
แม่บอกแม่ไม่รู้เลยแต่ว่าแม่ตัดสินใจแล้วจะไม่ให้บอลเข้าห้องอีกแล้ว
ไม่ให้มาเลยเหรอ ไม่ให้เข้าเลยเพราะแม่บอกกลัวว่าจะขโมยของที่เขาบริจาค
เอาไปแลกยามาเสพกับเพื่อนอีกนี่ไง คือพฤติกรรมก็ยังคงเหมือนเดิมอืม ครับ
แล้วแม่ยังบอกด้วยนะคะว่าแม่ไม่เอาละแม่ปล่อยวางกับลูกคนนี้แล้ว
ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตามตัวบอลไปรักษาแม่จะขอบคุณมากเลย
เพราะว่าบอลที่เมายาทุกครั้งเนี่ยก็จะทำร้ายแม่จนได้รับบาดเจ็บ
แม่เคยโดนลูกทำร้ายเพราะเมายาจนซี่โครงหักมาแล้วด้วย แต่ก็แม่ลูกกันอะ
ก็ตัดกันไม่ขาดแม่ก็แม่ก็ต้องรักลูกแหละแต่ตอนนี้แม่ไม่เอาแล้ว
คือบอลเนี่ยไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะใช่ค่ะ
แต่ถ้าบอลดูอยู่เนี่ยคือผมผมอยากจะฝากบอกไปถึงบอลเลยนะฮะ
นายปรีชาภูผาวัยยี่สิบห้าปีเนี่ย ค่ะ
คือคุณยังหนุ่มยังแน่นยังมีโอกาสกลับตัว
คือที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันผิดมันพลาดอะไรไปเนี่ย
กลับตัวซะนะไปบำบัดนะ ให้เลิกจากยาเสพติด
แล้วกลับมาทำงงทำงานดูแลแม่แม่อายุห้าสิบเก้า
ค่ะแล้วอย่าลืมว่าบอลยังมีลูกชายอีกคนหนึ่ง
ที่ต้องรับผิดชอบนะ อืม ลูกชายอายุแปดเดือน
มองว่าเขามีตามียายอะไรอยู่เขาดูแลเนี่ยอันนี้เขาดูแลเหรนของเขาเต็มที่อย่างแน่นอนแหละ
แต่ว่าตัวเองนี่คือพ่อแล้วมีแม่อีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าบอลอยู่ไหน
ค่ะ แต่บอลเนี่ยวันแรกแรกที่มีข่าวว่าปลายฝนผูกคอตายเนี่ย อืม
คนในพื้นที่บางประกงฉะเชิงเศร้าเนี่ยบอกว่าเจอผู้ชายคนนึงคนนี้แหละคือแฟนเก่า
คือสามีเก่าคือพ่อของน้องต้นกล้าเนี่ย เดินร้องห่มร้องไห้ไปนั่งอยู่บนสะพานลอย อืม
อยู่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงก็มีจนเขาต้องไปเกลี้ยกล่อมเจรจากัน
แต่ว่านายคนนี้พอลงมาจากสะพานก็หายตัวไปอืม
แล้วทีมข่าวของเราก็ตามไปเจอตัวใช่ค่ะแล้วก็ได้คุยด้วย
เพราะเราก็อยากรู้ความจริงเพราะตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวว่าที่ปลายฝน
เขาต้องเลิกกับสามีคนแรกพ่อของลูกเนี่ยพ่อของน้องต้นกล้าเนี่ย
ก็เพราะว่าถูกสามีเก่าทำร้ายร่างกายจนอยู่ด้วยไม่ได้ อืม
นะฮะ บอลปรีชาภูผาวัยยี่สิบห้าปีเนี่ย เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะฮะ
บอกว่าไอ้ทำร้ายร่างกายน้องปลายฝนเนี่ยเขายอมรับว่า มันก็มีจริงนั่นแหละ
เพราะเขาเองก็ติดยาเสพติด งานการก็ไม่ได้ทำ
ตาของปลายฝนบอกว่าตอนที่ต้องออกจากเรียนปวชแล้วไปอยู่กับในบอลเนี่ย
จนท้องน้องต้นกล้าเนี่ยตอนนั้นก็ต้องไปทำงานก่อสร้างนะ

สุดท้ายเลิกกับบอลไปได้วิชัยก็ไปทำงานรอปภ.
แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็เจอเรื่องราวสารพัด
จนเธอต้องเลือกตัดสินใจผูกคอตายไปเนี่ย บอลบอกว่า
รับว่าทำร้ายร่างกายปลายฝนจริงแต่รักกันดี ค่ะ
แล้วไม่ใช่ว่าเลิกกันก่อนไม่ใช่ว่าทำร้ายร่างกายปลายฝน
ปลายฝนอยู่ด้วยไม่ได้แล้วก็เลิกกันแล้วปลายฝนไปเจอวิชัยนะ
แต่บอลบอกว่า พอไปทำงงทำงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยคือไปทำงานเป็นรอปภ
คือทั้งบอลแล้วก็ปลายฝนเนี่ยไปทำงานเป็นรอปภบริษัทเดียวกับวิชัยนั่นแหละ
อ่าแล้วไปเจอวิชัยที่นั่นนะครับ พอเขาไปทำงานที่นั่นกันเนี่ย
บอลบอกว่าเริ่มสังเกตเห็นว่านายวิชัยเริ่มเข้ามาตีสนิทปลายฝน แฟนของเขา นะ
ตอนนั้นเขาก็ฝากต้นกล้าเอาไว้ที่บ้านที่ฉะเชิงเซาให้ตากับยายของปลายฝนดูแล
ค่ะ พอวิชัยมาเริ่มตีสนิทกับปลายฝน
สุดท้ายนะฮะบอลบอกว่าวิชัยได้พาปลายฝนหนีไปอยู่กับวิชัย
หนีเข้าไปเลยนี่คือวิชัยนะฮะ
พอเขาไปตามหาไปตามปลายฝนคืนบอลอ้างว่าถูกนายวิชัยเอาพวกมารุมทำร้าย
แขนขวาของเขาหัก หลังจากนั้น ก็ห้ามไม่ให้เขามาติดต่อยุ่งเกี่ยวกับปลายฝนอีก
ซึ่งเขาก็ไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยอีกกลัวจะถูกทำร้ายนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็พยายามหาทางคุย
สอบถามเรื่องราวของปลายฝนอยู่เพราะว่าเป็นห่วง
จนสุดท้ายเนี่ยบอลบอกว่าบอลมารู้ว่านายวิชัยเนี่ย หลอกพาปลายฝนไปกู้เงิน
แต่พอออกรถมาแล้วชื่อคนครอบครองรถกับชื่อของนายวิชัย
โดยปลายฝนยังต้องเป็นคนผ่อนค่างวดนะ

วิชัยบอกนะบอลบอกนะ วิชัยบอกว่า
ให้ปลายฝนไปกู้เงินมาหน่อยออกจักรยานยนต์
แล้วปลายฝนก็ต้องผ่อนแต่วิชัยก็เป็นคนขี่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ของปลายฝนอดีตภรรยาของเขาไว้เพียงคนเดียว
นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ปลายฝนบอกกับตากับยายว่าเงินไม่พอใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่นะฮะแต่ฝั่งของนายวิชัย เหมหิมวัยยี่สิบเก้าปีแฟนคนปัจจุบันของนางสาวปลายฝนเนี่ย
ตอนที่ยังเจอตัวแล้วเขาให้ข้อมูลแรกนะ
เขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าที่ตัวเขาต้องมีชื่อเป็นผู้ครอบครองรถจักรยานยนต์คันที่ปลายฝนผ่อนอยู่เนี่ย
เพราะปลายฝนเขาอยากได้รถคันนี้เองเขาอยากซื้อจักรยานยนต์คันนึงเนี่ยแปดหมื่นกว่าบาท
แต่ตอนนั้นปลายฝนยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้เป็นรอปภ ค่ะ
ก็เลยต้องเอาชื่อของเขาเนี่ยไปเป็นเจ้าของรถในการผ่อนก่อน
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีงานทำมีเงินเดือน
แต่ว่าวิชัยไม่เคยเล่าเรื่องให้ปลายฝนไปกู้เงินสี่หมื่นนะ

แต่บอลบอกว่าเป็นรอปภแล้วก็ผมมาเป็นรอปภกับปลายฝนนี่แหละ

แล้วถึงมาเจอวิชัยแล้ววิชัยมาแย่งแฟนผมไป
เอางี้ครับทุกผู้ชมครับ

คนหนึ่งคืออดีตสามีของน้องปลายฝน
อีกคนนึงคือแฟนคนปัจจุบันที่ตอนนี้หาตัวไม่เจอแล้ว
แต่ละเรื่องราวที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราไว้เนี่ย
เราย้อนให้ท่านฟังอีกสักครั้งนะครับ มอเตอร์ไซคันนี้แรงบันดาลใจมาจากน้องเขา ครับ
คือน้องก็อยากได้เอ็มแม็กคันหนึ่ง ผมก็เลยเอาก็ก็คือ คือน้องก็อยากได้ผมก็ซื้อแต่เป็นชื่อผมนะ

เพราะน้องเขายังไม่มีงานยังไม่ผ่านโปรงาน
ไม่มีไม่มีเงินเดือนรับรองไม่ได้ครับต้องเป็นชื่อผม
แต่หลักที่ซื้อมาแรงบันดาลใจก็มาจากน้องเขา
ฟรีดาวน์ก่อนครับฟรีดาวน์ครับไม่มีตังค์ครับ
ครับ แต่ผ่อนผ่อนประมาณเดือนละเดือนละสี่พันครับเดือนละ

ตอนที่เงินเข้าผมผมกับน้องก็อยู่คนละที่กัน

แต่พออยู่ประมาณสักบ่ายตอนช่วงเย็นบ่ายสามนาที

ช้อะไรอะคะเบื้องต้นที่สอบถามหน่อย
ก็บางกอนก็จ่ายจ่ายค่ารถสี่พันกันบาทครับ อืมสี่พันกว่าบาท
แสดงแล้วแล้วน้องเกดรับรู้ไหมคะตรงนี้

เอาแล้วเมื่อวานค่ะ
ช่ครับเขาเป็นคนให้ผมเองครับ แล้วตังค์
พันที่ว่าได้มาผมรับประกันได้เลยว่าเกรดไม่รู้จริง

น่าจะมารู้ตอนหลังว่าตังค์ห้าพันส่งเข้ารถไปแล้ว
ก็ผมคิดแล้วว่าเขาทะเลาะกันเรื่องนี้
กู้นอกระบบเข้ามา ผัวพาไปกู้
แล้วก็พาไปออกรถชื่อผัวมันแบบเมียผมผ่อน
ผมคิดแล้วว่าเรื่องผูกคอตายมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอก
มันจะมีเรื่องหนักกว่านั้น นี่เรายังรักเขาอยู่
เอาเป็นว่าชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งวัยยี่สิบปีนะครับ
สุดท้ายวันนี้ก็ชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าย้อนไปดูช่วงเวลาต่างที่เกิดเหตุ
เกี่ยวกับเรื่องของนางสาวปลายฝนนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากพบว่าเธอผูกคอตายเสียชีวิตในห้องพักในกรุงเทพเนี่ย
คือโพสต์เมื่อยี่สิบสองเมษายนภาพภาพนี้นะครับ
เป็นภาพคล้ายกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีนะครับ
แล้วก็มีข้อความต่างตัดเพาะเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ ค่ะ
เกี่ยวกับความเป็นอยู่ซึ่งตอนนี้มันน่าจะชัดเจนแล้วว่า

เงินเยียวยาอะไรเธอก็ได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เมษายนนางสาวปลายฝนวันนั้นไม่สบายนะฮะ
หยุดงานอยู่ที่ห้องเช่าในซอยเพชรเกษม๒๗
ส่วนนายวิชัยแฟนนุ่มออกไปทำงานรอปภเขาทำงานที่เดียวกัน
ประมาณสี่ทุ่มนางสาวปลายฝนได้วีดีโอคอลไปหาพี่สะพ้าย
บอกว่าเหนื่อยคิดถึงลูกลูกอยู่ที่บังปะกงฉะเชิงเศร้า ไม่มีเงิน
แล้ววันเดียวกันเธอก็ยังทะเลาะกับนายวิชัย
เพราะว่าจะขอไปที่ทำงานด้วยแต่ว่านายวิชัยเนี่ยไม่ยอมพาไปด้วย
ราวตีหนึ่งครึ่งเข้าสู่วันที่ยี่สิบแปดเมษายน
นายวิชัยเสร็จจากงานกลับมาที่ห้อง
แต่พบว่านางสาวปลายฝนแฟนสาวผูกคอตายแล้วนะฮะ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจพิสูจน์ศพ
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะนะฮะ
ก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรนะฮะยี่สิบเก้าเมษายน
ก่อนจะไปรับศพกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่มีคนพบในบอลไปร้องไห้เสียใจ
อยู่กลางสะพานลอยบอกว่าเมียเขาตายเมียเขาตายเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้ตอนแรกที่เป็นประเด็นคนสนใจคือ
วิชัยให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าแฟนสาวไม่ได้เงินเยียวยาห้าพันบาท
จากรัฐบาลทำให้ลำบากไม่มีเงินนะสุดท้ายแล้วความจริงก็ปรากฏว่า
มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะ สามสิบ เมษายนมีข่าวมีการแชร์หลักฐานต่างๆ
เงินเยียวยาห้าพันบาทนั้นเข้าบัญชีนางสาวปลายฝนไปแล้ว
เมื่อสิบหกเมษายนนายวิชัยตอนนั้นก็เถียงไม่ออก
แล้วก็สารภาพว่าเงินเยียวยาห้าพันบาทเข้าบัญชีแฟนสาวเขาแล้วจริง
แต่ว่าได้นำไปจ่ายเงินค่างวดรถจักรยานยนต์สี่พันบาทเขาบอกว่าสี่พันนะ
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันแน่
และหลังจากนั้นก็ติดต่อนายวิชัยไม่ได้อีกจนถึงตอนนี้
จนกระทั่งวันนี้ซึ่งเป็นวันชาปนกิจศพนางสาวปลายฝน
นางสาวปลายฝนชีวิตของเธอนะครับอาศัยอยู่กับตากับยายนะฮะ
เรียกตากับยายว่าพ่อกับแม่เพราะว่าเลี้ยงปลายฝนมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
พอเข้าสู่มสามแล้วก็เรียนต่อปวช ก็ได้ไปเจอกับในบอล
ก็เลยออกจากเรียนไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
คือน้องต้นกล้าตอนนี้อายุแปดเดือนจากการให้ข้อมูลของในบอลบอกว่า
เคยไปทำงานเป็นรอปภอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน
ที่ปลายฝนจะไปเจอนายวิชัยแล้วนายวิชัยก็มาแย่งแฟนเข้าไป
อันนี้ในบอลบอกนะฮะก็เอาเป็นว่านางสาวปลายฝนเขาก็ไปคบกับนายวิชัย
นางสาวปลายฝนเพิ่งได้ทำงานเป็นรอปภบริษัทเดียวกับนายวิชัย
แต่ยังไม่ผ่านโปรนะครับยังได้เป็นค่าจ้างรายวัน
ก็เอาเงินทั้งหมดส่งเป็นค่านมให้กับลูก ส่งไปสองครั้ง
ต้นเดือนเมษายนสองพันบาทกับกลางเดือนเมษายนสองพันบาท
ขอรับจ้างวาดภาพหารายได้เสริมด้วย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างที่เล่าให้ฟังนะฮะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าข่าวนี้มันเป็นประเด็นดราม่าหนักมาก
หลายคนแชร์กันเยอะมากเราก็พยายามรวบรวมทุกแง่มุมมานะคะ
แล้วก็ชี้แจงให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
จนในที่สุดวันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้